วันลอยกระทงแล้วเนี่ยโค้งที่เราเลี้ยวกันอยู่ตอนนี้

นี่แหละในใจก็คิดถึงเงินเดือนออกเลยวันนี้อย่างเดียว
เลยไปแล้วสิวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เดี๋ยวจะต้องติดตามการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

แล้วถ้าพูดถึงคนบันเทิงที่เป็นสายเสี่ยงดวงชัดเจน
ต้องมีชื่อของพี่ฮายอาภาพรค่ะ

บอกเลยว่ากระดิกตัวทำอะไรแฟนคลับก็ต้องส่องตามตลอดเลย
หวังจะขอเกาะดวงพี่ฮายรับทรัพย์ไปด้วยว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหมวันก่อนเรานำเสนอไป

ไม่ให้ถูกรถทับระหว่างไปทำบุญทอดกระถิ่นที่นครสวรรค์เต่าตัวนี้ค่ะ
แล้วพี่ฮายเนี่ยโพสต์บอกว่าเจอเต่าเนี่ยเผื่อจะได้โชคลาภ
ปรากฏว่ามีแฟนคลับเอาไปตีความ
เอาตีไปตีมาไม่รู้ตียังไงเหมือนกันดิฉันก็ไม่รู้
เอาไปเสี่ยงโชคที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ผลปรากฏว่าโอ้โห ถูกรางวัลเป็นล้านคุณผู้ชม
ตียังไงไม่รู้สิเดี๋ยวต้องถามแล้วเหมือนกันนะ
อ่านข่าวนี้ประมาณสามรอบยังตีไม่ออกเลย

แฟนคลับรายนี้เขาบอกว่าคือหลังจากที่เขาถูกรางวัลไปเนี่ย
เขาโอนเงินมาให้พี่ฮายเพื่อฝากให้พี่ฮาย
นำเงินไปทำบุญกระถิ่นที่วัดต่อด้วยโอสาธุจ้า
ขาแล้วหนึ่งตัวคุณแม่ก็เลยตีมั่วกลับเข้าไป
เป็นความเชื่อไปความเชื่อไปนางโอนเงินมาสองหมื่น
อันนี้โอนมาให้จริง โอนมาให้จริง ๆ เพื่อจะทำกฐินวัดต่อไป
ถ้าไม่ถูกอย่าด่ากันนะแต่ไปออกบูธสองครั้งเลขก็ออกเลขบูธตลอดเลยนะ

ที่เห็นเวลาพี่ฮายถูกเยอะได้เงินเป็นแสน
พี่ฮายบอกนะว่าก่อนจะได้เจ็บมาเยอะ
ผ่านมาเยอะเพราะฉะนั้นแฟนค่ะ
คำแนะนำของพี่ฮายเนี่ยบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
คุณดูแล้วฟังแล้วคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะ
คือส่วนตัวพี่ฮายเวลาพี่ฮายซื้อเนี่ยสังเกตไหมว่าแกจะซื้อทีเยอะ
เพราะอะไรเพราะว่าแกอยากจะช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าไงคะ
คือก่อนหน้านี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีไง
ก็เลยต้องมีการช่วยเหลือผู้ประกอบการกันนิดนึง
และที่สำคัญเงินที่พี่ฮายได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคและถูกรางวัลเนี่ย
ก็มักจะเอาไปต่อบุญไปทำบุญด้วยนั่นเองจ้า

ซื้อตรงนี้เราอย่างงมงายเอาเท่าที่แรงเรามี
ที่พี่ไฮเนี่ยพี่ไฮคิดว่าเราได้ช่วยคนเราก็อาจจะถูกบ้าง

แต่บังเอิญมันที่ถูกเยอะเนี่ยเพราะว่าเราซื้อเยอะ

อย่าเล่นแบบเอาเท่าที่เราเรามีแรงก็พอ
ไม่รู้มันเกิดจากอะไรหรือว่ามันช่วงกระถิ่นหรือว่ามือขึ้น
หรือหรือเราทำบุญเขาอยากให้เราเอาเงินไปทำบุญ
พอคุณแม่ได้มาคุณแม่ก็ไปทำบุญทำบุญทำบุญตลอดเลย
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมดวงใครดวงมัน
แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคิดดีพูดดีทำดี
แต่เคืองสุดแจ๊กกะลีนชอบแอบไปถามเลข

ใช่แล้วก็ไม่บอกด้วย อืมโกรธ โกรธ